ดูความคืบหน้ากรณีที่พ่อเลี้ยงโหดนะคะใช้ค้อนเนี่ยทุบศีรษะแล้วก็ทุบท้องลูกเลี้ยง
ซึ่งตั้งคันเจ็ดเดือนอยู่ด้วยสุดท้ายตายทั้งกลมนะคะ
วันนี้ล่าสุดค่ะตำรวจสนคณะยาวนำตัวพ่อเลี้ยงโหด
รายนี้มาฝากค้างเป็นผลัดแรกแล้วนะคะ สิบสอง วันก็คือตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสนคันนายาวค่ะเนี่ยคุณผู้ชมคุมตัว พ่อเลี้ยงโหด
ก็คือนายภูมิใจเหลืองทองหรือว่านายใจอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดมีนบุรี
อันนี้เป็นจังหวะที่นำตัวมาแล้วก็ญาติของผู้ตาย
พยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรมตะโกนด่าทอ
หลังจากก่อนหน้านี้ตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาพ่อเลี้ยงโหด
รายนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยการทรมาน
หรือโดยกระทำการทารุณโหดร้าย
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจโรงพักคันนายาวเตรียมที่จะนำตัวผู้ต้องหา

เป็นญาติของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นเพื่อนจะเข้าไปรุมประชาธรรม
แล้วก็ตะโกนด่าทอตำรวจเองก็ห้ามปรามเอาไว้นะคะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าเห็นใจมากที่สุดอีกคนหนึ่งก็คือ
นายธนวัฒน์แก้วคำสอนสามีของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนนี้ยังรู้สึกแค้นแล้วก็ทำใจไม่ได้
ที่ต้องสูญเสียทั้งภรรยาแล้วก็ลูกไปพร้อมกัน
การกระทำถือว่าโหดร้ายทารุณมาก
ขอให้สารตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาสถานเดียว
ยืนยันเลยนะคะว่าชาตินี้จะไม่อโหสิกรรมค่ะ
หลังเสร็จสิ้นกระบวนการฝากขังนายภูมิใจนะคะก็ไม่ได้มีการยื่นประกันตัวแต่อย่างใด
กลับไปดูที่มาที่ไปของคดีนี้หน่อยนะคะ
สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นายภูมิใจ
มีการทะเลาะมีปากเสียงกับแม่ของผู้เสียชีวิต
เมื่อวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมาเพียงเพราะไม่พอใจ
นายภูมิใจก็เลยขู่บอกว่าถ้าไม่กลับมาจะฆ่าลูกเลี้ยง
คือตอนนั้นแม่ของผู้เสียชีวิตหนีกลับบ้าน
บอกว่าให้กลับมาอยู่ด้วยกันถ้าไม่กลับมาจะฆ่าลูกเลี้ยง
สุดท้ายก็ก่อเหตุจริงในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
ต่อมาเช้าวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะมีพลเมืองดีไปพบตัวนายภูมิใจ
คือกะว่ากินยาเบื่อหนูจะฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายเนี่ยยมบาลไม่รับนะฮะ
ก็เลยฟื้นคืนชีพกลับมาต้องมารับกรรมบนโลกต่อไป
คุณผู้ชมคดีนี้เดี๋ยวต้องดูกันต่อ
ฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วันก็คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบหก เมษายนนี้ค่ะ